คุณผู้ชมครับมาเช็คบรรยากาศทางการเมืองกันหน่อย
ศึกนอกที่ว่าใหญ่หลวงแล้วแต่ละพักต้องช่วงชิงกันแล้ว
แต่ตอนนี้ศึกในก็ใหญ่หลวงไม่แพ้กัน
เพราะว่ามีการช่วงชิงลำดับต้นในบัญชีรายชื่อ
เพื่อการันตีว่าตัวเองเนี่ยจะได้เป็นสสไปนั่งในสภาให้ได้
ก็เป็นการช่วงชิงกันว่าชื่อฉันใครจะเหนือกว่ากัน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาเช็คกันหน่อยว่าเป็นปัญหาในพรรคไหน
รวมทั้งตอนนี้โผล่ในบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆเป็นใครกันบ้าง
ติดตามในเจาะสนามการเมืองครับ
อยู่ที่ไหนก็ได้ที่เขาเห็นคุณค่าและผลงานของเรา
ปีกับพักประชาธิปัตย์วันนี้ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเป็นบ้านหลังไหน
ขอเพียงมีอุดมการเดียวกันและให้โอกาสได้ทำงาน
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการตัดเพาะของตันจิตพัฒน์กฤษดากร
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกรณีคล้ายกันออกมาจากภักดิ์พลังประชามรัฐ
คืออาจารย์แหม่มณฤมลพินโยสินวัฒน์ที่มีข่าวไขก๊อกตัวเองไม่ลงสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์เช่นกัน
สาเหตุของสองกรณีนี้ไม่แตกต่างกันเลยถูกเขียออกจากรายชื่อลำดับต้นๆของปาร์ตี้ลิสต์
การเลือกตั้งรอบนี้แต่ละพักไม่เพียงจะสู้กับศึกภายนอกเท่านั้น
แต่ยังต้องเผชิญกับศึกภายในด้วยเพราะต้องแย่งชิงอันดับบัญชีรายชื่อ
โดยเฉพาะพวกบิ๊กเนมหากต้องการอยู่อันดับต้นเพื่อการบรันตีเก้าอี้สอสอ
จึงต้องเคลียร์คู่แข่งให้พ้นทาง
เพราะผลโพลจากสำนักต่างที่ออกมาย่อมเป็นสิ่งบอกเหตุว่า
แต่ละพักนั้นจะได้เก้าอี้สอสอบัญชีรายชื่อมากน้อยแค่ไหน
และเมื่อรู้ผลคร่าวก็สามารถประเมินได้ว่า
ต้องอยู่ตรงไหนของห่วงโซ่อาหาร
ถึงจะมีโอกาสกลับไปเฉิดฉายในสภาได้อีกครั้ง
และหากเทียบบัญญัติรายยางจากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง ห้าสิบสอง ล้านคน
คาดจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเก้า ล้านคน
พักเพื่อไทยก็มีโอกาสได้สิบห้าล้านเสียง

ภูมิใจไทย สี่จุดสาม ล้านเสียง
ประชาธิปัตย์ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านเสียง
ส่วนพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติคะแนนจะตัดกันเอง
ถ้าตัวเลขเป็นไปในลักษณะนี้
เพื่อไทยจะได้สอสอบัญชีบรายชื่อ สี่สิบ คน

รวมไทยสร้างชาติและพลังประชามรัฐที่อาจได้คะแนนใกล้เคียงกัน
นี่จึงเป็นต้นเหตุของศึกภายในที่แต่ละพักกำลังเผชิญอยู่
ซึ่งเพื่อไทยกับก้าวไกลอาจมีปัญหาไม่มาก
เพราะตัวเลขค่อนข้างสูงแต่กับพักอื่นไม่เป็นเช่นนั้น
หากดูผลรายชื่อของแต่ละพักจะพบว่า
พลังประชามรัฐอันดับหนึ่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

สาม ชัยวุฒนาคมานุสร

พรรครวมไทยสร้างชาติอันดับหนึ่งพีมรพันธ์สาลีรัฐวิภาค

สาม ธนากรวังบุญคงชนะ

พักภูมิใจไทยอันดับหนึ่งนายอนุทินชาญวิรากูล

ห้า พิพัฒน์รัชกิจประการ
พรรคประชาธิปัตย์อันดับหนึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์

สาม บัญญัติบรรทัศน์
กรกตกำหนดวันรับสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
ระหว่างวันที่สี่ถึงเจ็ดเมษายน
แต่ละพักยังมีเวลาสลับรายชื่ออีกประมาณหนึ่งสัปดาห์
สำหรับกรกตแล้วเวลาแค่นี้ถือว่าเร็วมาก
แต่กับนักเลือกตั้งเรียกช่วงเวลาที่เหลือนี้ว่า
สัปดาห์นรกใครอ่อนแอก็แพ้ไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน